อีกหนึ่งวินาทีระทึกค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุรถเก๋งนะคะ
เขาไฟลุกไหม้บนทางด่วนแต่โชคดีที่มีตำรวจขี่ม้าขาวมาช่วยได้ทัน

ค่ะ อือฮึ แป๊บนะ

เปิดออกมาไฟลุกเลยนะคะ นี่เป็นรถยนต์ไฮบริด
เป็นคลิปวิดีโอที่สมาชิก ยูทูบ ชื่อว่าคุณสรพงษ์อินทนง
เนี่ยกำลังโพสต์ออกมานะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันบนโลกออนไลน์ค่ะ
นาทีระทึกขณะพบรถยนต์เก๋งโตโยต้าแคมรี่ไฮบริดนะคะ
จอดฉุกเฉินบนทางด่วนแล้วก็มีเพลิงลุกไหม้บริเวณช่องเก็บของกระโปรงหลัง
เปลวเพลิงที่ลุกไหม้ค่อนข้างรุนแรงในเวลาอันรวดเร็ว
ขณะที่เจ้าของรถเนี่ยก็แน่นอนตกใจนะคะ พยายามดับไฟด้วยการโยนวัตถุต้นเพลิงออกนอกตัวรถ
แต่วินาทีดังกล่าวมีตำรวจท่านหนึ่งค่ะเดินเข้ามาเลยผ่านในคลิปนี้นะคะ
สวมบทพระเอกขี่ม้าขาวมาพร้อมกับถังดับเพลิงช่วยดับไฟ
สร้างความตกใจให้กับเจ้าของรถเป็นอย่างมากค่ะ
ทางด้านพันตำรวจโทสรทัศน์เอี่ยมละออนะคะสารวัตรจราจรสนวัดพระยาไกร
ซึ่งก็เป็นตำรวจในคลิป เปิดเผยว่าเหตุเนี่ยเกิดช่วงประมาณบ่ายโมงของวันอังคารที่ผ่านมา
ขณะใช้ทางด่วนจากสาธุประดิษฐ์มุ่งหน้าบางนาตราด
เมื่อมาถึงช่วงเหนือวัดช่องลมนะคะได้พบรถเก๋งคันดังกล่าวจอดเข้าข้างทางกระทันหันแล้วก็มีไฟลุก
ตัวเองเนี่ยก็เลยคว้าถังดับเพลิงที่พกติดรถไว้ไปช่วยดับเพลิงค่ะ
บริเวณกระโปรงหลัง รวมทั้งจุดที่เพลิงไหม้เนี่ยมีกองกระดาษจำนวนหนึ่งนะคะวางอยู่
อากาศที่ร้อนด้วยประกอบกันหลายอย่างนะคะ
ทำให้เกิดปฏิกิริยาจนไฟลุกตามคลิปวิดีโอที่ปรากฏค่ะ

กำลังแบบตกใจไฟลุกอยู่แล้วก็
จังหวะที่ตำรวจเข้ามาฉีดที่ดับเพลิง
เจ้าของรถยังหันมาทำหน้างงอยู่เลยเป็นแบบ
ฮะ มายังไง อยากจะเปิดเพลง
เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ
ทันเวลาพอดี แล้วคือมาแบบนิ่ง
แป๊บเดียวเคลียร์ โชคดีต้องบอกว่าโชคดีมากจริง ใช่นะคะ
ใช่แล้วก็คุณตำรวจนายนี้ก็มีสติมากด้วย
งง งงควันมาจากไหน
ตำรวจมายังไงยังไม่ทันแจ้ง เพราะเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆดูมาช่วยนะคะ
ใช่นะคะก็ชื่นชมด้วยก็เป็นวินาทีระทึกจริง ๆ นะคะ